ไปที่ห้วยขวางกันหน่อยค่ะโอ้โหที่นี่วินมอไซค์ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ
โอ้โหหลายวินฮะ ใช่ไหมครับมันมีเคสเกิดขึ้นตรงที่ว่า
มีวินมอเตอร์ไซค์วนเข้ามารับผู้โดยสารประเด็นอยู่ตรงที่
วินมอเตอร์ไซคันนั้นที่มารับผู้โดยสารเนี่ยไม่ได้รับตรงวินตัวเอง
เป็นวินจากที่อื่น ใช่ คือเขามาส่งที่วินนี้ อ่าเดี๋ยวมีภาพในกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวให้ดูเลย คือจังหวะนี้เขาส่งผู้โดยสารคนอื่นไปแล้ว อ่าคุณผู้ชมดูนี่นี่เห็นไหม
แล้วเขาไม่ได้อยู่วินนี้ ใช่แต่ผู้โดยสารกำลังเช่าก็ตีเนียนวนมารับเลยปุ๊บ
เจ้าถิ่นมาเห็นบอกเฮ้ยคุณ ใช่ ซึ่งเขาเข้าแถวกันอยู่นะ อ่าวินเจ้าถิ่นเนี่ยเขามาเนี่ยเขามากับเมียนะ
คงจะไปที่ไหนมาเนี่ยพอเขาเห็นอย่างนี้เขาก็เลยตะโกนบอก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
คุณจะมารับลูกค้าอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ค่ะ อ่าผู้โดยสารเขาก็เลยลงมา
ส่วนส่วนวินคนนั้นนี่ก็เหมือนกับยังอารมณ์ค้างอยู่เห็นไหมยังจอดอยู่หน้าวิน
ใช่คือเริ่มมีการตะโกนด่ากันแล้วเนี่ยมีการบีบตรงบีบแต่แล้วขู่เลยบอกว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวจะเอาปืนมายิง
แล้ววินคนนี้เขาก็เลยเดินกลับเข้ามานั่งพักในวินกับอานิเมียของเขาเห็นไหม
เห็นไหมยังมีความแบบโตเถียงกันอยู่เลยนะคะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
คือวินต่างถิ่นเนี่ยคือวินเบอร์สี่สิบเจ็ด อืม นี่นี่อันนี้อันนี้ตอนที่มาส่งผู้โดยสารแถวนี้
ส่งเสร็จปุ๊บตีเนียนปาดป๊าบมารับเฉยเลยนี่พอดีวินต่างวินเจ้าถิ่นกลับมาถึงพอดี
เห็นพอดีคาตาเลยก็เลยชี้แล้วเฮ้ยหยุดเลยหยุดหยุดลงลงลงลงเดี๋ยวนี้เลย
ผู้โดยสารเขาก็ลงใช่แต่วินต่างถิ่นคนนี้ก็นี่มีโวยวายโวยวาย
แล้วก็แยกย้ายกันไปอ่านึกว่าจะจบทำไมฮะ
ไม่จบยังไงเพราะวินต่างถิ่นวนกลับมาอีกรอบ
นี่แต่มีมีผู้โดยมาเองเห็นไหมนี่แล้วดูผู้โดยถืออะไรมา
ใช่ถือเหล็กยาวมาเลยนะคะ

เพื่อนนี่ใส่เสื้อลายพรางมาเลยส่วนวินต่างถิ่นเบอร์สี่สิบเจ็ดคือ
ถือเหล็กยาวมาด้วยแล้วคือจะมาเอาเรื่องอะพาพวกกลับมาเลยเดี๋ยวชี้เลย
เห็นในมือไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นในมือไหม

เนี่ยเขาบอกเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ก็ไปหาว่าฝั่งนี้ไปด่าเขาก่อนไง
ก็ไม่ได้มีการทำร้ายอะไรเกิดขึ้นแต่มันก็ลักษณะข่มขู่คู่
คามเขา ข่มขู่แล้วเอาเหล็กมาขนาดนี้ไม่ข่มขู่ได้ไงแล้วมากันสองคนอะ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยฝั่งนี้ไปด่าเขาก่อนก็เลยจะกลับมาเอาเรื่อง
คือทีมข่าวเราลงพื้นที่นะคะ
ตรงนี้คือท่าเรืออีตันไทยซอยเพชรชบุรีสามสิบแปดทับหนึ่ง

ที่ผ่านมาเนี่ยก็ตกลงกันในแต่ละวินอยู่แล้วแหละ
ขอบเขตในการรับส่งผู้โดยสารที่มันแน่ชัด

เออมาส่งอะไม่ว่าแต่คุณจะมารับลูกค้าเขตเรา

ก็ในเมื่อเราแบ่งแยกกันชัดเจนแล้ว

ถ้าอยู่ดีไม่ดีเผลออาจจะมีเลือดตกยางออก
อยู่แต่แฟนก็เลยไม่มีอะไรรุนแรงขึ้น

ตกลงกันที่ว่าเดี๋ยวหัวหน้าวินสองฝ่าย
ต้องนัดคุยกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจสอนอมักกษัน
ป้องกันเหตุบานปลายเพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวเกิด
รอบนี้ไม่เจอรอบหน้าจะมาใหม่ไหม
เลยต้องมีการตกลงกันครับ เราก็เลยไปดูที่วินของคนที่อยู่วินต่างถิ่น
วินเบอร์สี่สิบเจ็ด อยู่ซอยสุขุมวิทสี่สิบเก้าทับสี่นะคะ
เจอไหม ไม่เจอไม่ได้มาทำงาน
แต่เพื่อนในวินเขาก็เล่าให้ฟังนะว่าอ๋อ
เรื่องนี้ไอ้เพื่อนคนก่อเหตุเบอร์สี่สิบเจ็ดมาเล่าให้เขาฟังแล้ว

วินสี่เจ็ดนี่เขาชื่อต้อนะ
เอามาเล่าให้ฟังแล้วบอกว่าผมไม่ได้ผิดเลยนะ
คือลูกค้าเรียกแล้วก็วิ่งตามรถผมมา

อันนี้ตอนเล่าให้เพื่อนฟัง ตอนเล่าให้เพื่อนฟัง
เขาวิ่งตามผมมานี่ผมก็เลยจอดรับเขาไง
เออนักข่าวเลยบอกว่าพี่ดูดูคลิป
เลยเอาให้เอาคลิปนี้คลิปกล้องวงจรปิดเนี้ย

พอทุกคนดูบอกอ้าวต่อ
ต้อผิดเต็มประตูเลยต้อนี่ขนาดเพื่อนร่วมวินนะ

มันฟ้องจริงว่าเห็นต้อวิ่งอยู่คนเดียวเลย

น่ะเห็นไหมอ่าไอ้ผิดพูดเองเลย

เออเราคุยกับพี่ผู้หญิง
ที่เป็นแฟนของวินเจ้าถิ่นอะ

แล้วก็เธอเป็นคนรับหน้าตอนที่ต้อกลับมา

ต้อขี่รถมาปาดรับผู้โดยสารหน้าวินแฟนเธอเลย

แล้วต้อตะโกนบอกเดี๋ยวกูกลับมา
แล้วผ่านไปสิบนาทีกลับมาจริง
แต่ไม่ใส่เสื้อวินแล้วมาพร้อมท่อนเหล็ก เขาเขาทำท่าจะตีแต่ยังไม่ได้ตีอะค่ะพี่เพราะว่าตอนนั้นอะคนเยอะอยู่เขาก็เลยไม่กล้าตี แล้วเขาก็ เขาก็พูดประมาณว่าจะให้ หนูอะโทรตามแฟนมาอะไรเงี้ยแต่หนูว่าไม่ยอมโทรแล้วเขาก็ขู่ส่งท้ายว่าเดี๋ยวอย่าให้ผ่านหน้าวินหรือว่าอย่าให้กูเจอตัวแล้วกูจะยิงจุดสาม โอืม ง่หมดแม็กอะไรเงี้ยค่ะพี่ อ๋อขู่ว่าจะ
เบื้องต้นเธอไปลงบันทึกประจำวันสอนอมักกษันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ให้แฟนหยุดทำงานเลย
ถ้าเกิดมาปะกันขึ้นมาเดี๋ยวเรื่องใหญ่อะเนี่ยเห็นไหม อันนี้ตอนที่มีวินคนอื่นเข้ามานะมาเจอตอนที่ต้อมาเอาเรื่องเนี่ย ดีนะที่มีวินคนอื่นเข้ามาถึงก่อนไม่งั้นไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะ ใช่ ใช่ดีที่แฟนเธอตอนนั้นไม่อยู่ถ้าแฟนอยู่เผลอๆมีเรื่องบานปลายจริงๆอะ

ยังไงก็ต้องให้แฟนหยุดวิ่งวินเพราะกลัวจะบานปลายแต่กลายเป็นตอนนี้
คือถ้ารับคนแถวระแวกวินยังพอเข้าใจ

เผื่อต้อมีอะไรจะอธิบายชี้แจงอะไรก็บอกมาได้นะ